ทีนี้มาถึงเจ้าแม่นาคีกันหน่อยนะคะ
ใครที่เคยพูดไว้บอกว่าสิ้นมนต์ขลังสิ้นมนต์

ปรากฏว่าตรวจล่าสุดไม่ติดโควิดนะจ๊ะ

คราวนี้หลายคนบอกว่างงในงงจ้า

ไทม์ไลน์แจงถี่ยิบแบบนี้ว่าแต้วไปไหนมาบ้าง
เพราะผลตรวจครั้งแรกมันติดโควิด

ใช่ คุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้น สิบห้ากับสิบหกเองนะ
นี่ไงอย่างที่ก๊อฟบอกไปเนี่ยแจงไทม์ไลน์เนี่ยสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะ

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตัวเองเลือกที่จะโฮมไอโซเลชั่น
ก็คือเป็นผู้ป่วยสีเขียวรักษาตัวที่บ้านได้ใช่ไหมคะ

ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมล่าสุดย้ำแบบนี้นะคะ
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
แต้วนัทพรค่ะได้มีการโพสต์นะคะใน ไอ จี อินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
บอกว่ามีการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ
และครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของเธอ
เนื่องจากว่าผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อใด
แต้วได้มีการแจงรายละเอียดไว้ว่า สิบห้า กรกฎาคม
แจ้วแต้วเนี่ยได้ทราบผลจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งแรกนะ
ไปตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
แต้วได้รับการติดต่อให้เข้ารับการรักษาตัว
จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สอง
ทีนี้เขาก็แต้วก็เลยทำเรื่องขอเข้ารับการรักษา
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงขั้นตอนการซักประวัติ

จมูกยังได้กลิ่นไหมลิ้นยังรับรสได้ไหม
บอกไม่มีอาการใดเลยนะคะรวมถึงแต้วเองก็ไม่สามารถแจ้งรายละเอียด
ความเสี่ยงที่ชัดเจนได้ว่าไปรับเชื้อโควิดมาจากที่ไหน
จนเป็นสาเหตุให้ได้รับเชื้อมาเจ้าหน้าที่เขาก็เลยลงความเห็นว่า
ถ้าเกิดว่าคุณ คือคุณไม่ได้มีอาการแล้วไม่รู้จริงๆว่าคุณติดที่ไหนมา
ตรวจอีกรอบตรวจอีกรอบไม่ใช่รับผิดเทสนะจ๊ะ
ทีนี้ สิบหก กรกฎาคม สามทุ่มค่ะ แต้วได้รับการแจ้งอย่างเป็นทางการ
จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สองนะคะว่าผลตรวจออกมาแล้วไม่พบเชื้อ
ปรากฏว่าผลออกมาคุณเห็นไหม

เอาพูดง่ายคือตรวจสามครั้งนั่นแหละ
แต่ว่าครั้งที่สองมันตรวจวันเดียวกัน
คำถามคือแล้วทำไมครั้งแรกถึงบอกว่าเป็น

นั่นไง แล้วเราจะเชื่อตรงไหนได้ดี นี่ไง
มาฟังพี่สาวของแต้วหน่อยไหมคุณเต๋านี่

เผื่อใครขี้เกียจอ่านยาวนะฮะ
ที่ก๊อฟถามว่าอ้าวทำไมตรวจครั้งแรกแล้ว
บอกว่าติดโควิดผลตรวจผิดพลาด
อันนี้พี่สาวของแต้วบอกนะคะ
แล้วพี่สาวบอกว่าร้องไห้ดีใจหนักมาก
คือก่อนหน้านี้จิตตกกันทั้งบ้านเลยนะ
สารคุณแม่สงสารคุณยายสงสารแต้ว
เพราะก่อนหน้านี้เธอก็โดนดราม่าหนักมากนะคะ
เกือบไม่ต้องได้ไม่นอนอะนะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะคือโชคดีของแต้วมาก
ตรงไหนรู้ไหมคะ แต้วเลือกที่จะกักตัวที่บ้านแบบ ทำไมฮะ

คือปรากฏว่าแต้วไม่ติดแล้วคิดดูนะจินตนาการ
ถ้าแต้วไปนอนรวมกับคนที่ติดแปลว่าอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กลับมาติดแน่นอนกลับมาติดแน่นอนเลยนะคะ
นี่ไงพี่สาวของแต้วก็เลยบอกว่าบุญรักษาจริงนะคะแต้ว